คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าถ้าพ่อแม่ของเรา เป็นหนี้แล้วท่านเสียชีวิตไป เราผู้เป็นลูกก็ต้องเป็นผู้รับมรดก โดยโดยปริยาย
เพราะเราคือทายาทมรดกนั้นไม่ใช่แค่ทรัพย์สินที่พ่อแม่เราครอบครองนะฮะ

แต่นั่นหมายถึงรวมถึงมรดกหนี้สินด้วย
ที่เราต้องรับมาดูแลและเป็นภาระต่อจากคุณพ่อคุณแม่ของเรา
หนูต้องช่วยพ่อกับแม่ทำงานตั้งแต่อายุหกขวบ
เพื่อที่จะแบ่งเบาภาระของพ่อกับแม่
แม่ของหนูพิการตาด้านซ้ายตั้งแต่เกิด
ด้านขวาปัจจุบันก็เลือนลางและมองอะไรไม่ค่อยชัด
ส่วนพ่อของหนูพิการตาบอดสองข้าง
ผมตาบอดมายี่สิบกว่าปีแล้ว

ถึงแม้แสงสว่างในการดำเนินชีวิตของเราจะน้อย
ก็ต้องใช้แรงนี่แหละเป็นตัวช่วยในการดำเนินชีวิตต่อ
ในวันนี้ที่มองเห็นอยู่
ขอสู้ค่ะสู้เพื่อที่จะให้ลูกอยู่ดีในวันข้างหน้า
และวันนี้ครับครอบครัวของน้องลินจากนครพนมกำลังประสบ วิกฤตอยู่
เราไปพูดคุยพร้อมกันเลยครับ
คุณครูสวัสดีพ่อจ๋าแม่จ๋าสวัสดีครับน้องหลินสวัสดีนะลูก
ทุกข์ที่สุดเลยในใจก็เรื่องหนี้สินค่ะ
เพราะถ้าเราไม่มีหนี้สินการที่เราดำเนินชีวิตอยู่
มันจะทำให้เราดำเนินไปได้ดีกว่านี้ค่ะ
หนี้สินเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับแม่
เกิดตั้งแต่พ่อยังมีชีวิตอยู่
พ่อเอาไปจำนองทกศค่ะ

แล้วก็ได้มีการผ่อนชำระหนี้ไปบ้างไหมครับแม่
การผ่อนชำระหนี้ยังไม่มีค่ะ
หนี้คงเดิมแต่ชำระดอกเบี้ยแทน

จ๋ามันมีผลกระทบกับการใช้ชีวิตของครอบครัวเรามากน้อยแค่ไหนครับ

คือเราไม่สามารถที่จะหาต้นทุนตรงนั้นมาใช้หนี้ได้
ตามความเหมาะสมที่ทางธนาคารเขากำหนดมาค่ะ
ก็เลยต้องทำงานหนักเพิ่มขึ้นนะครับทั้งคู่เลย
พ่อเนี่ยเสียดวงตาไปแล้วนะ
จริงแล้วหนูถามหน่อยถามย้อนไปหน่อยได้ไหมพ่อว่า

เริ่มเสียดวงตามาตั้งแต่อายุเท่าไหร่

มันเกิดจากสาเหตุอะไรซึ่งปกติเนี่ยพ่อก็คือตาใสแจ๋วเลย
คือมองเห็นได้เป็นปกติเหมือนคนทั่วไป

หา ว่านว่านแห่น้ำโขงหาปลา

พ่อไม่เคยเห็นหน้าลูกสาวพ่อเลย

ไม่ใช่นับวันไม่ใช่นับเดือน

วันนั้นเกิดอะไรขึ้นครับแม่ ก็คงน้อยใจมั้งคะ ที่ ตัวเขา เกิดมาตาบอดแล้ว จะเป็นภาระให้กับลูกเมียเลยเกิดความน้อยใจ จะเป็นภาระ คือมันท้อไปหมดเลยเหรอพ่อความรู้สึกตรงนั้นเป็นยังไงไหน
บอกหน่อย มันมืดไปหมดครับ บอกอะไรไม่ได้ครับมันมืดไปหมดละ
คือเหมือนชีวิตนี้เราก็หมดสิ้นแล้ว คนที่เคยทำงานได้เคยมองเห็น แล้วอะไรทำให้พ่อฉุกคิดได้ หมดสิ้นแล้ว
ลูกกับเมียครับ ลูกกับเมีย ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจพ่อว่าไงบ้างวันนั้น
ก็บอกว่าพ่อแม่เราน่ะเลี้ยงเรามาก็นานแล้ว
เราต้องสู้สิลุกขึ้นมาสู้ใหม่หมดชีวิตที่เหลือก็ยังมีลูกกับเมียอยู่
แล้วจากวันนั้นจนถึงวันนี้ผู้ชายคนนี้นะฮะจากที่เสียดวงตาไปยังมีชีวิตต่อมาได้อีก

และเขาก็ยังสามารถสู้ชีวิตได้
แล้วสู้ชีวิตของพ่อในครั้งนี้นะ

พ่อทำทุกสิ่งทุกอย่าง

แม่เองก็ช่วยพ่อจน
ส่งผลกระทบถึงสุขภาพแม่ด้วยเหมือนกัน

แล้วก็ปวดที่ช่วงท้ายของเอว

ก็มีปัญหาดวงตาเหมือนกัน

ข้างเดียวค่ะข้างขวา ข้างซ้ายบอดสนิท
แล้วตอนนี้เริ่มส่งผลมาที่ข้างขวาที่แม่มีอยู่แล้ว เป็นยังไงบ้างครับ
ก็บางทีก็รู้สึกมัวค่ะมัวจนมองอะไรไม่เห็น
เพราะมันมีโต้ ขาวติดอยู่จะกินตาดำเข้าไปแล้วค่ะ

กำลังจะกินเข้าไปในตาดำ
หนูลินแล้วแม่ไปหาหมอไปอะไรบ้างไหมลูก
ไปค่ะแต่ก็ไม่ไม่บ่อย

ห่วงมากค่ะเพราะว่าเห็นแม่ทำงานหนักทุกวัน
แม่ไม่ค่อยจะมีเวลาพักเลยค่ะ
เวลาบอกให้แม่ไปหาหมอแม่ดื้อไหมลูก
ดื้อค่ะไม่ยอมไป แม่บอกว่ามันไม่ได้เป็นอะไรมาก

ที่กลัวหมอก็คือกลัวหมอบอกว่า
วันนี้แม่จะไม่มีโอกาสได้มองเห็นอีกแล้วนะอย่างนี้
แล้วถ้าวันนั้นมันมาถึงจริงแม่จะทำยังไงครับ
ถ้าวันนั้นมาถึงมันก็คงจะแย่ที่สุดในชีวิตแล้วล่ะค่ะ
เพราะอีกชีวิตสองชีวิตนี้เขาจะอยู่กันอย่างไร
ถ้าหากว่าแม่มีสายตาที่มืดบอดไปแล้ว
ผมถึงได้บอกไงผมไม่อยากเห็นวันนั้นแล้วก็ไม่อยากให้มีวันนั้น

เป็นกำลังใจให้แม่แล้วก็คอยดูแม่นะลูก

สังเกตดูถ้าเขาบอกว่าให้ไปแม่สละเวลาสักนิดนึงนะครับ

กลัวค่าใช้จ่าย ไม่เพียงพอค่ะ ใน

เดี๋ยวยังไงในในส่วนนี้เนี่ยด้วย

ลินลูกปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วลิน

เริ่มช่วยแบ่งเบาหน้าที่มาตั้งแต่

ขวบก็ยังเป็นเด็กยังวิ่งเล่นกันอยู่เลย

เช้าขึ้นมาหนูทำอะไรอะ เช้าขึ้นมา
ในวันปกติหนูก็จะตื่นตีห้า
ขึ้นมาทำงานช่วยพ่อแม่
ประมาณเจ็ดโมงหนูก็จะไปโรงเรียน

หนูก็จะตื่นหกโมงมาทำงานช่วยพ่อช่วยแม่ค่ะ
ตอนแรกหนูก็คิดว่ามันหนักเกินตัวเรา

แต่พอเห็นพ่อกับแม่ทำงานหนักทุกวันไม่มีเวลาพัก
เพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงลูก

หนูเลยมีความคิดที่อยากจะช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อกับแม่ค่ะ
นอกจากนี้ยังเรียนดีอีกต่างหากด้วยนะคะ ใช่ค่ะ เกรดเฉลี่ย สามจุดสามจุดสาม ค่ะ เหรอครู
เฉลี่ยแล้ว สามจุดสาม นะคะค่ะ วันนี้นะมีนางฟ้าใจดีมาอีกหนึ่งท่านซึ่งจริงๆแล้วก็คือคุณครู แต่ตอนนี้มาเจอกันได้ยังไงคะครู
ก็จริงแล้วเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันค่ะ
แต่ว่าลินเขาก็ไปเรียนปฐมหลังจากที่มาเรียนมัธยม
จะมีโครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ที่โรงเรียนเราจะเยี่ยมทุกบ้านทุกหลัง
วันแรกที่ครูเปิดไปเจอที่บ้านเนี่ยครอบครัวเขาสภาพเป็นยังไงคะคุณครูจำได้ไหม
บ้านเนี่ยทั้งบ้านทั้งหลังมีไฟอยู่แค่ดวงเดียว
ไฟฟ้าดวงเดียวทั้งบ้านห้องน้ำเป็นห้องน้ำที่ใช้ผ้าใบ
ผ้าใบผ้าใบผ้าใบล้อมอะค่ะแล้วก็ทีนี้พอเห็นในลักษณะนั้น
ผอก็อนุมัติให้ไปติดไฟให้ เพื่อความปลอดภัยให้เห็นให้ให้มีแสงสว่าง
ให้ทั่วบ้าน แล้วหลังจากนั้นก็ หาทุนการศึกษาให้
ซึ่ง งานแนะแนวของของโรงเรียนเรนูเนี่ย
ครูเกตดูแลเรื่องเรื่องทุนการศึกษานะคะก็ช่วย ขอจากหน่วยงานต่าง
ภาครัฐและเอกชนแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีที่มอบทุนให้กับลิน
ปีละสองหมื่นสี่พันบาทจนจบมสามนะคะผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะฮะขอบพระคุณมาก
มาพูดถึงเป้าหมายหน่อยลูกว่าวันนี้จริงแล้วเนี่ย
ที่หนูมาในรายการเกมต่อชีวิตเนี่ยน้องลินวิกฤตที่มันเกิดกับครอบครัวของเราในตอนนี้ที่ทำให้เราทุกข์ที่สุดคือเรื่องอะไรลูก
เรื่องหนี้สินค่ะ ถ้าเกิดว่า ไม่มีหนี้สิน พวกเราก็จะสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง
เพราะว่าที่บ้านก็ทำนาปลูกข้าวกินเองเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงกบปลูกผักค่ะ

คุณผู้ชมครับคำว่าหนี้สินเป็นแล้วเลิกยากมากโดยเฉพาะหนี้มรดกที่เราอาจจะไม่ได้เป็นผู้ก่อโดยตรง
ครอบครัวคนต่างจังหวัดส่วนใหญ่นะครับอยู่กันอย่างเรียบง่ายกินอยู่กับธรรมชาติ
แต่นี่ทำให้พวกเขาต้องดิ้นรนมากขึ้นร้อยเท่าพันเท่าจนต้องแลกกับสุขภาพ
เกิดความเครียดให้กับคนในครอบครัวและส่งผลกระทบด้านจิตใจให้กับเด็กในบ้านด้วยนะครับ
เรามาร่วมเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องหลินนะครับว่าจะสามารถพิชิตเงินล้านได้ไหมในวันนี้
ถ้าได้นะครับอาจจะเปลี่ยนชีวิตครอบครัวของน้องลินให้อยู่อย่างสุขสบายมากขึ้นครับ
ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
เบอร์ของครูต่อสี่ตัวสุดท้ายที่เขียนไว้ที่หน้าต่างคือหมายเลขใด

ซึ่งเป็นคำตอบที่